สลับสับเปลี่ยนมาดูที่เรื่องของผลกระทบจากอิทธิพลของพายุฤดูร้อนกันหน่อยครับ
ล่าสุดอุทยานแห่งชาติเอราวันที่กาญจนบุรีต้องประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยวเป็นการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ไฟฟ้าดับนานถึงสิบห้าชั่วโมงด้วยกัน
นะครับทางด้านของนายธนยศหิมรันเนธครับนายอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี
บอกว่าตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
มีพายุลมแรงตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็นไปถึงหนึ่งทุ่ม
ก็ทำให้ต้นไม้ใหญ่นั้นล้มขวางถนนหลายจุดเลยนะครับ
โดยเฉพาะบนถนนสายเขื่อนศรีนครินศรีสวัสดิ์นะครับบริเวณทางขึ้นลงเขาตับเต่า
ซึ่งเป็นถนนเรียบไหล่เขาแล้วก็คดเคี้ยว
มีเสาไฟล้ม สามถึงสี่ ต้นก็ทำให้ไฟดับไปครึ่งอำเภอ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็เร่งแก้ไขจนสามารถจ่ายไฟให้ได้แล้ว
เมื่อตอนสิบโมงครึ่งที่ผ่านมาของวันนี้ครับ
โดยได้มีการซ่อมแซมปักเสาไฟใหม่พาดสายไฟเรียบร้อย
แล้วรถยนต์ก็สามารถผ่านได้ตามปกติแล้ว
ส่วนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นซ้ำซ้อนก็คือ
มีรถไปชนประสานงากันอยู่ที่บริเวณบ้านช่องแคบ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพบาดเจ็บหนึ่งราย
ก็ตอนนี้มีการช่วยเหลือกันไปดำเนินการจนกลับเข้าสู่ภาวะปกติเช่นเดียวกันนะครับ
แต่เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวครับ

คือตรงนี้มันเป็นจุดที่คนจะไปตั้งแคมป์
พักแรมกลางเต็นต์กันไปแต่ก็เกรงว่าเดี๋ยวต้นไม้มันจะหักโค้นมาทับ
ทางด้านของอุทยานแห่งชาติเอราวันก็ต้องประกาศแบบนี้ครับ
ปรับปรุงก่อนคุณผู้ชมซ่อมแซมก่อน
ชั่วคราวก่อนความเสียหายที่มันเกิดจากพายุ
เดี๋ยวก็จะกลับมาเปิดให้บริการตามปกติ
ประกาศเลยนะฮะไอ้แหล่งท่องเที่ยวตรงนี้จุดพักค้างแรมตรงนี้เนี่ย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไปจนกว่าจะดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซม

ถึงสามารถให้เข้าไปค้างแรมกางเต้นกันได้นะครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่จองที่พักเอาไว้
จองสถานที่กลางเต็นต์เอาไว้นะฮะกับระบบของกรมอุทยานนะ

เว็บไซต์ของกรมอุทยานหรือว่าโทรศัพท์ไปสอบถามเพิ่มเติมก็ได้

ช่วงนี้ใครจองที่พักนะคะในโซนภาคเหนือ
จะต้องเช็คนิดนึงนะคะว่าที่ไหนปิดไว้ก่อนนะคะ